มีเหตุนี้ฮะมีผู้หญิงวัยหกสิบเอ็ดปีถูกสุนัขกัด

และคุณป้าท่านนี้นะครับก็ไปให้หมอพื้นบ้านเป่าคาถา

ไปสิบห้าวันสุนัขที่มากัดคุณป้าตาย
คือการที่หมาตายเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นเพราะว่า

คือตอนแรกชาวบ้านและคุณป้าก็เชื่อนะครับว่า
หมาตัวนี้มันมากัดฉัน
เมื่อถูกเป่าคาถาไปแล้วก็โดนคาถาไปด้วยทำให้หมาตาย
แต่สุดท้ายผ่านไปอีกสิบห้าวัน
คุณป้าที่ถูกสุนัขตัวนี้กัดเสียชีวิตไปด้วยนะครับ
ทีนี้แหละฮะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคาถาอาคมหรือเปล่า
หรือถ้าทางวิทยาศาสตร์โรคพิสุนักบ้าหรือเปล่านะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลพรสำราน

เข้าไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้กับชาวบ้านนะครับ

มีเหตุการณ์ที่คุณป้าทองผาปากาละเนอายุหกสิบเอ็ดปี

เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
แต่ว่าคุณหมอเขาแจ้งว่าคุณป้าเสียชีวิตเพราะปอดติดเชื้อ
อันนี้ชาวบ้านก็ยังงงอยู่ตกลงแล้วเสียชีวิตจากอะไรกันแน่นะครับ

ถึงกรณีการเสียชีวิตของคุณป้าทองผากันอย่างกว้างขวางเลย
บ้างก็ว่าเกิดจากสุนัขกัดพิษสุนัขบ้า
บ้างก็ว่าอ้าวทำไมเป็นปอดติดเชื้อ

บ้างก็ว่าเป็นคาถาอาคมจากหมอพื้นบ้านนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณป้าทองผาผู้เสียชีวิต
คุณป้านางดาก็เล่าให้ฟังบอกว่าพี่สาวเสียชีวิตลง

ระบุสาเหตุเนื่องจากปอดติดเชื้อ
ก็ถือว่าค้านกับความรู้สึกของชาวบ้าน
เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับพี่สาวของเธอถูกสุนัขกัด และสุนัขมันก็ได้ตายลงแล้ว ป้าดา
ผู้ตายเล่าให้ฟังต่อว่าเมื่อกลางเดือนมีนาคมพี่สาวเดินมาหาที่บ้านตามปกติเหมือนทุกวันไปมาหาสู่กัน
ระหว่างทางมีสุนัขแม่ลูกอ่อนอายุประมาณหนึ่งปี

มันกัดเข้าที่ขาขวาของพี่สาว
ก็เลยรีบพาไปหาหมอพื้นบ้านในหมู่บ้าน
จากนั้นนะครับหมอพื้นบ้านทำพิธีเป่ามนต์เป่าคาถา

และสุนัขที่กัดจะตายภายใน สามถึงเจ็ด วัน
ด้วยฤทธิ์ของคาถาที่เป่าไว้ และต่อมาประมาณ สิบห้า วัน ค่ะ
สุนัขตัวนั้นมันตายจริงด้วยบริเวณใต้ถุนบ้าน
ด้านน้องสาวของคุณป้าทองผาผู้ตายเนี่ยนะครับ

เชื่อเลยว่าสุนัขตายเพราะถูกคาถาเหล่านี้แหละ
และถูกมนต์ดำเหล่านี้ที่เป่าลงที่ขาของพี่สาว

ไปสิบห้าวันช่วงหลังสงกราน
ปรากฏว่าคุณป้าทองผามีอาการล้มป่วย
ตัวน้องสาวเองก็นำส่งโรงพยาบาลคูเมืองนะครับ
แต่คุณป้าทองผาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
รวมแล้วตั้งแต่ถูกสุนัขกัด
ถูกเป่าคาถาจนถึงเสียชีวิตสามสิบวันพอดิบพอดีนะครับ
พอพอกัดไว้หมาหมามีอาการยังไงบ้าง?
มันก็ธรรมดากันแล้วก็เสยของมันไปแล้ว
แล้วมาพบศพหมาตอนตอนไหนที่ว่าหมาหมาตาย หลังจาก

พอสุนัขตายแล้วแล้วยายแกเป็นไงบ้าง

กินมันว่าท้องเสียไทยสิบหาเทีย
ในคืนนั้นบ่บอกพี่บอกน้อง

ก็มีลูกสาวก็คือนางสาวสายฟ้านามเท้า
นางสาวสายฟ้าบอกว่า
ปกติคุณแม่เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง
ก็ไม่คิดว่าแม่จะอายุสั้นขนาดนี้นะครับ
และยังคาใจเกี่ยวกับสาเหตุการตายของแม่
ตอนแรกก็เรื่องของคาถาอาคมที่ชาวบ้านเขาพูดกันหรือเปล่านะครับ
เธอเองก็บอกว่าไม่ค่อยเชื่อแล้วเรื่องนี้
หรือว่าเรื่องปอดติดเชื้อตามที่คุณหมอบอกนะฮะ

เพราะว่าคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เลยนะฮะ
ไม่มีอาการปอดติดเชื้อหรืออะไรมาก่อนเลย
หรือว่าที่แท้จริงแล้วก็คือเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับ
เพราะว่าตอนคุณแม่ถูกสุนัขกัด
ก็ไม่ได้พาไปหาหมอฉีดยาเกี่ยวกับพิษสุนัขบ้านเนี่ยนะครับ

ก็ลงพื้นที่ในหมู่บ้านแล้วก็ในชุมชนเลย
ไปฉีดยาให้กับสุนัขแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างในพื้นที่นะครับ